ตอนนี้โอ้โหกระแสโด่งดังมาแรงเหลือเกินเพราะว่าล่าสุด
มีต้นไม้ที่สร้างมูลค่าได้ถึง ยี่สิบ ล้านบาท
ติดตามกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอ
มาคุณผู้ชมมาดูนี่ล่าสุดของล่าสุดของล่าสุดเลย
นี่คือต้นไม้ที่เป็นกระแสแล้วก็มาแรงแซงทุกโค้งนะคะ
กับแฮสแท็กโคโลคาเซียไซล็อกค่ะ
เป็นไม้ไฮบริดไทยตัวใหม่ต้นละยี่สิบล้านบาท
เดี๋ยวนะน้องใบตอง ต้นไม้ยี่สิบล้านบาท แล้วคุณบอกว่าเป็นแบบไฮบริด จ้ะ ถูก
ใช่ ใช่ มัน จะประหยัดก็คือเป็นแบบผสมเครื่องเบนซินกับ กับแบตเตอรี่ไฮ บริด
น้ำมัน ใช่แล้วก็ใช้งานได้นาน มันจะประหยัดน้ำมัน
โอเคบ้าเหรอต้นไม้นั่นไม่ใช่รถ
คือพูดมาเหมือนรถใช่ไหมคุณเป็นต้นไม้ไฮบริดเอ๊ะคืออะไรยังไง

ชื่อสวนเขาค่ะ คือชื่อสวนเขาคือมีพิษนุโลกอย่างนี้เขาเป็นเจ้าของต้นนี้แหละค่ะ

ถูกผสมขึ้นใหม่เป็นสายพันธุ์ที่ผสมขึ้นมาเองโดยคุณวุฒิศรีเจริญ
และความพิเศษของเขาก็คือจะเป็นไม้ที่มีใบเต็มฟอร์มเลยใบใหญ่มากแล้วมีคุณดูตรงใบเขา
มันจะเป็นสีม่วงอมดำมันเงาเป็นลอนขึ้นมาเห็นไหม
คือผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นชมพูเลยนะ
ชมพูม่วงดำอย่างนี้ค่ะมันจะเป็นชมพูแดงในส่วนของหูใบตรงร่องกลาง
แล้วก็กระดูกเห็นไหมกระดูกเหมือนเหมือนซี่กระดูกใบค่ะมันจะโดดเด่นมากคือมันสวยอะคุณ
แล้วเราก็ไม่เคยเห็นใบสีแบบนี้จากที่ไหนส่วนชื่อไซล็อกเนี่ยนะคะ
ส่วนคำว่าล็อกล็อกเนี่ยก็มาจากล็อกไว้เก็บไว้นั่นเอง
คนที่ตั้งชื่อเขาก็เลยตีความว่าไซล็อกเนี่ยก็คือความประทับใจ
ความประทับใจตั้งแต่แรกพบเหมือนล็อกใจของเขาไปเลยอะ โอ้โห
คุณวิทยาตันวิทยาเนี่ยนะคะอยู่ที่สวนเฮียน็อตนะคะ
วันเดอร์แพลนแปดเขาเป็นคนตั้งชื่อให้ บอกเลยว่าถึงแม้ว่าคุณจะใช้พ่อพันธุ์
แม่พันธุ์เดียวกันผสมไว้ลาวาผสมกับแบล็คโครอลผสม หนึ่งพัน เมล็ด
จะมีแค่หนึ่งในพันเท่านั้นที่คุณสมบัติตรงพันนี้ค่ะ
มันถึงมีราคาสูงไงนึกออกไหมอ่าเนื่องจากว่าต้นไม้ที่เกิดจากการเพาะ
เล็ดจะมีโอกาสเหมือนกับต้นแม่ไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
เพราะเป็นไม้ไฮบริดตัวใหม่ดังนั้นการชำหน่อ
ถือว่าเป็นวิธีที่ทำให้ต้นลูกเหมือนกับต้นแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
กลายเป็นโคโลคาเซียตัว rare item ขอเป็นภาษาอังกฤษเยอะนิดนึง

คุณปูเนี่ยเขาปิดหน่อแรกไปในราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ส่วนต้นแม่ตั้งขายอยู่ที่ยี่สิบล้านบาท

ถูกต้องก็คือคุณสามารถไปทำต่อได้
ยังไงก็ตามการซื้อขายต้นไม้นะคุณผู้ชมอันนี้ย้ำนะ
มันเป็นความชื่นชอบส่วนบุคคล
บางคนอาจจะมองว่าแพง

หรือเราอาจจะชอบแต่เราก็รู้สึกว่าแพงก็ไม่ว่ากัน
แต่สำหรับคนที่เขาชอบจริงบางคนเขาคิดว่า
มันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่านั้น
เขาก็เลยรู้สึกว่าเขายอมที่จะจ่าย
อย่างน้องใบตองเนี่ยคุณปลูกต้นมงต้นไม้คุณที่ชอบทางนี้
ดูแล้วมันมันมีความรู้สึกอยากจะปลูกบ้างไหม ทำไมอะ

เอางี้ เอางี้ ถ้ายังมีตัง ปลูกบ้านก่อนดิฉัน